คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
มาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่ระยองเป็นคดีใหญ่ที่เราต้องตามกันนะฮะ
เพราะว่ามีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์บุกเข้ามายิงอดีตผู้สมัครสอสอภักดิ์ไทยรักษาชาติจนเสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจตั้งหลายปมนะคุณนะไม่ว่าจะปมเรื่องของการทำหน้าที่ทนายความ
ปมเรื่องธุรกิจและที่สำคัญคือปมการเมืองท้องถิ่นด้วย
นะครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นภาพวงจรปิดนะฮะนี่คนร้ายนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่พูดพร่ำทำเพลงใช้มือซ้ายเนี่ยถืออาวุธปืนกระหน่ำยิงนะฮะ
อดีตผู้สมัครสอสอภักดิ์ไทยรักษาชาติภายในปั๊มน้ำมันของเขาเอง
ทั้งที่เขานั่งทำงานอยู่ตรงโต๊ะนี้สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ภาพวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันแห่งนี้ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านค่าย
บ้านค่ายจังหวัดระยองก็จับภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ
ชายคนนี้รูปร่างผอมสูงขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขับมาคนเดียวสวมหมวกกันน็อก
หลังจากที่เห็นนายมานพเสถียรเขตอายุ ห้าสิบสอง ปีเจ้าของปั๊ม
และเป็นอดีตผู้สมัครสอสอภักดิ์ไทยรักษาชาติ
นั่งอยู่ที่โต๊ะเก็บเงินหน้าออฟฟิศ
คนร้ายก็ขี่รถมาจอดใช้อาวุธปืนไม่ทราบ

จ่อยิงนายมานพที่บริเวณหน้าอกสองนัด
ล้มลงไปหน้าคว่ำกับพื้น
แล้วก็ยิงซ้ำไปที่ใบหน้าอีกหนึ่งนัดอย่างเลือดเย็นนะครับ
หน้าครอบครัวโดยเฉพาะพี่สาวนะ
พี่สาวของนายมานพที่อยู่ที่ปั๊มแห่งนี้ด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มห้านาที
เวลาในกล้องวงจรปิดนี้ไม่ตรงกับเวลาจริงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ สิบห้า สิงหาคมครับ
หลังเกิดเหตุนายมานพถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านค่าย
พบว่ามีแผลถูกยิงเข้าที่ใบหน้าใต้ตาขวาหนึ่งนัด
แล้วก็ที่หน้าอกสองนัดแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากนั้นตำรวจสพบ้านค่ายเข้าเก็บหลักฐานบริเวณที่เกิดเหตุ
พบกระจกออฟฟิศถูกกระสุนแตกเป็นรู
และที่พื้นมีรอยเลือดหยดเต็มพื้น
จอดอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยคันนี้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ

ได้ภาพวงจรปิดที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
ห่างจากปั๊มน้ำมันประมาณสามร้อยเมตร
จะเห็นคนร้ายขี่รถมาจอดที่หน้าร้านขายของชำ
จักรยานยนต์คนนี้มือยิงคนนี้นะฮะ
ก่อนจะขี่วนย้อนกลับไปก่อเหตุที่ปั๊มน้ำมัน
เวลาในกล้องวงจรปิดนี้ก็ไม่ตรงเหมือนกันนะฮะกับเวลาจริง
จากนั้นภาพวงจรปิดที่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
เยื้องกับปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุ
จะเห็นคนร้ายขี่รถผ่านมาอย่างช้า
ก่อนจะเลี้ยวเข้าไปก่อเหตุภายในปั๊มน้ำมัน
นี่ผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่งแล้วนะฮะ

ก็เลี้ยวเข้าไปก่อเหตุยิงนายมานพนะครับ
นอกจากนี้นะฮะหลังก่อเหตุแล้วนะครับ
ทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดอีกชุดหนึ่ง
จะเห็นคนร้ายขี่รถย้อนกลับไปเส้นทางเดิม

มุ่งหน้าไปถนนทางหลวงหมายเลขสามห้า
ซึ่งคาดว่าเป็นเส้นทางหลบหนีครับ
ซึ่งภาพวงจรปิดนี้ก็เป็นจุดสุดท้าย
วงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายได้
ก่อนที่จะหายหลุดจากจอไปนะฮะนี่ฮะ
ล่าสุดตำรวจแกะรอยภาพวงจรปิดทั้งหมดนะครับ
ไปพบกับรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย
ว่าเป็นรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ถูกทิ้งไว้ในป่าย่ารกขึ้นสูง
ริมถนนหนองระลอกที่บ้านค่าย

แล้วก็ห่างจากปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุ สามจุดเก้า กิโลเมตร
ตำรวจนำรถจักรยานยนต์คันนี้กลับมาตรวจสอบ
ที่โรงพักษ์สพบ้านค่าย
สำหรับประวัติของผู้ตายนายมานพมีอาชีพทนายความ
แล้วก็ยังทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ฟิลิปปินส์เป็นอาจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยภาครัฐและเอกชน
นะครับเส้นทางการเมืองเมื่อปี สองพัน
เคยลงสมัครสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์
ปีสี่เก้าเคยลงสมัครสอสอพักเพื่อไทยนะครับ
จากนั้นปี หกสอง ได้ลงสมัครสอสอภักดิ์ไทยรักษาชาติเขต สาม จังหวัดระยอง

และล่าสุดนะครับวางแผนจะลงสมัครสอสอพักเพื่อไทย
แต่ก็มาเสียชีวิตซะก่อนนะฮะ
อกจากนี้ยังพบว่าก่อนหน้านี้เคยถูกคนทำร้าย
คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่บ้านพัก
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับสำหรับในครั้งนั้นฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่นะครับ ค่ะเราส่งคุณบอมอภิวัตค่ะ
ลงพื้นที่ไปไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาให้ข้อมูลว่าทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้กำลังจะปิดปั๊มน้ำมันอยู่แล้วค่ะ
สามีขับรถเข้ามาที่ปั๊มนั่งที่โต๊ะที่เกิดเหตุแล้วบอกให้เด็กปั๊ม
เอาปิดแล้วนะปิดปั๊มได้เลยฝนจะตกแล้ว
แล้วตอนกำลังจะปิดปั๊มเนี่ยแหละคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามานะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงประทัดสามครั้งตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงยางรถบรรทุกระเบิด
แต่พอหันไปมองสามีลงไปกองกับพื้นแล้ว ตอนที่คนร้ายก่อเหตุนะคะ
ลงมือแบบเหมือนใจเย็นมากอะคุณผู้ชมลองดูภาพควบคู่ไปด้วยนะ
แบบภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าลองดูสิ ทำไมเหมือนคนร้ายลงมือก่อเหตุอย่างใจเย็น
ไม่มีท่าทีเร่งรีบอะไรเลย ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่คุ้นหน้าคนร้ายเลยนะคะ ครับ
ยังไม่แน่ใจถึงปมการก่อเหตุสามีไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
รู้แค่ว่าสามีกำลังเกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นไปช่วยผู้สมัคร
ตำแหน่งนายกอบตหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองแต่แพ้การเลือกตั้ง
ล่าสุดค่ะมีการนำหลักฐานเรื่องการร้องการซื้อเสียงของอีกฝ่าย
มันก็มีการสอบสวนอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะโดนใบแดง
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นประเด็นนี้หรือเปล่า ภรรยาบอกว่า
ประเด็นนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องสักอย่างหนึ่งนะฮะ แต่ก็ไม่ตัดประเด็นอื่นนะคะ
ประเด็นธุรกิจประเด็นอะไรแบบนี้แต่ว่าชู้สาวเนี่ยภรรยาบอกไม่ใช่แน่
ครับ ยอมรับว่าสามีมีภรรยาหลายคนแต่ทุกคนไม่มีปัญหากัน
ก็เลยยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรค่ะ
เขาก็ไม่ค่อยคุยอะไรให้ฟังนะ อืมเขาเคยบอกมีปัญหากับใครอะไรยังไงกับเรา
ไม่มีไม่มีเขาเขาเขาก็ไม่ได้บอกอะไรแต่เรารู้ว่าเขากำลังช่วยเรื่องการเมืองอะไรอย่างนี้อยู่
แค่นั้นเนี่ยก็ไม่ได้ถามอะไรมาก แต่ก็ได้แต่ก็ได้เคยเตือนบ้างว่าเออให้ระวังอะไรเนี่ยจะไปทำ
ทำไมอะไรอย่างเงี้ยอืมมันน่ากลัว แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาเป็นทนายเป็นอะไรอะไรเนี่ย
เขาก็ทำของเขาไปนั่นแหละถ้าว่าไปแล้วมันก็น่าจะ อยากให้จับเนาะเพราะเราก็ไม่รู้อะไม่รู้อะไรเลย
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบ้านค่าย
ก็บอกว่าน้องชายไม่เคยมาเล่าหรือมาปรึกษาปัญหาอะไรเลยนะคะแต่ถ้าถามความเห็นพี่สาว
พี่สาวมองว่าไอ้เหตุการณ์นี้สงสัยเป็นประเด็นการเมืองท้องถิ่นคือมองเรื่องนี้เป็นหลักอะค่ะ
เพราะว่าน้องชายกับครอบครัวทำงานในวงการการเมืองมาโดยตลอดมีนักการเมืองรุ่นใหม่เข้ามาปรึกษาปัญหาเป็นประจำเลย
การเมืองท้องถิ่นแถวนี้รุนแรงมากสี่ปีก่อนตอนที่สามีเธอรับตำแหน่งนายกอบตบ้านค่าย
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วนะคะช่วงกำลังจะเลือกตั้งอะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าสามีเธอโดนมือปืนตามประกบยิงถึงบ้าน
ส่วนเรื่องรายชื่อที่เขียนบนกระดานหลังห้องทำงานของน้องชายถามว่าเกี่ยวไหม
ทำไมต้องเขียนรายชื่อเหล่านี้เอาไว้เป็นชื่อใคร พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยว
เนี่ยค่ะรายชื่อเต็มเลยเห็นไหมคะ คือเขางงว่า คือใคร
เขียนทำไมแล้วมีเขียนเรื่องแจ้งความหมินประมาทแล้วมีชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ
บอกไม่น่าจะเกี่ยวไอ้ที่เขียนไว้เนี่ยเขียนมานานมากแล้ว น้องชายมีภรรยาหลายคนเป็นเรื่องนี้ไหม
พี่สาวก็บอกไม่น่าจะใช่เพราะทุกคนเขารู้กันอยู่ร่วมกันได้ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ภรรยาหลายคนที่ว่านี้ไม่เคยมีใครทะเลาะกันเลยค่ะ
ในส่วนของพี่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่น
เพราะทุกคนคิดว่าลงการเมืองแล้ว มันก็ต้องมีผลลัพธ์เข้ากระเป๋าตัวเอง
อันนี้ก็ต้องฝากตำรวจ ฝากสื่อ ช่วยหาหลักฐาน ในการหา คนทำผิด ครับ
หา ข้อมูลของคนร้าย แล้วก็คนที่เป็น ผู้จ้างวาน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
กับตำแหน่งนี้แล้วแต่มีประเด็นที่ภรรยาผู้ตายเนี่ย
บอกว่าผู้ตายหรือนายมานพเคยไปช่วยกำนันคนหนึ่ง
ในการสมัครชิงตำแหน่งนายกอบตหนองตะพาน
ตำแหน่งนี้กลายเป็นประเด็นสำคัญที่ทีมข่าวของเรานะฮะ
ก็ต้องไปพูดคุยกับนายอดุลบำรุงสุนทรอายุหกสิบสามปี
หรือกำนันอดุลเป็นอดีตนายกอบตหนองตะพาน
ซึ่งเป็นคนที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะอ้างถึงว่านายมานพเนี่ย
สามีของเธอได้เข้ามาช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายให้
ช่วงที่ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกอบตหนองตะพาน
นี่จึงเป็นสาเหตุทางการเมืองที่ทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
นายอดุลบอกแบบนี้ครับบอกว่าตัวเขาเองเคยดำรงตำแหน่งกำนันมาก่อน
ก่อนจะมาลงสมัครนายกอบตหนองตะพานฮะส่วนเรื่องที่ให้มานายมานพผู้ตายเนี่ย
ช่วยดูแลทางด้านกฎหมายให้เพราะเป็นเครือญาติกัน
อีกทั้งเห็นว่านายมานพเป็นคนที่มีความรู้ด้านนี้
เพราะนายมานพเป็นทนายความด้วย โดยย้อนกลับไปเมื่อปี หกสี่ นะครับ
กำนันอดุลได้ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบตอีกครั้ง
แต่ก็แพ้การเลือกตั้งไปแล้วก็มาทราบฮะ
ว่าอีกฝั่งเนี่ยมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงทีนี้มีการรวบรวมข้อมูลนะ
รวบรวมข้อมูลร่วมกับนายมานพแล้วก็นำไปยื่นร้องเรียนกับกรกต.
หลังจากร้องเรียนไปทางกรกตนะฮะกรกตก็ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
แต่ผลมันยังไม่ออกว่าเป็นยังไงคุณอยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบอยู่
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นที่ทำให้นายมานพถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
ตัวของกำนันอดุลมองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
ที่ผู้ถูกร้องเรียนจะมาฆ่ากันแบบนี้เพราะผลมันยังไม่ออก
มันอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบส่วนจะเป็นประเด็นไหนได้อีกบ้างนะฮะ
กำนันอดุลบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันเพราะนายมานพผู้ตายเนี่ย
กำลังจะลงเล่นการเมืองสนามใหญ่แล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่าง
จึงไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ความรู้สึกผมว่าไม่น่าเป็นไปได้ผมยังไม่เคยเห็นข่าวที่ไหนเลย
ที่ว่าในเรื่องการร้องเรียนเราจะมาขากันอย่างเงี้ย
ผมมองว่าในความรู้สึกผมนะผมว่าแล้วมันยังไม่ได้ออกผลมา
เขาจะมามาขากันเนี่ยผมว่ามันยังไม่ถึงอะอืมถึง
น่าจะประเด็นอื่นปมอื่นมากกว่าอืมใช่ผมมองว่าน่าจะเป็นประเด็นอื่น
แต่ว่าอันนี้เราเพียงแต่ขาดการนะเราก็ไม่รู้ไง ว่า
ว่าเขามีอะไรอยู่ที่ไหนหรือเปล่าเราไม่รู้ไงแต่ถ้าในเรื่องตรงนี้
ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ คุณผู้ชมฮะในเมื่อมีการพาดพิงไปนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลกับนายกอบต.
ตรวจสอบเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียง

ยืนยันว่าผมไม่เกี่ยวข้องกับ

เพราะผมยังไม่ทราบเลยว่าใครเป็น
ผู้ยื่นร้องตรวจสอบต่อกรกต.

ต่อกรกต ทางกรกตเอง
ก็ได้เข้ามาตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว

ยังไม่ออกเลยว่าเป็นอย่างไร

ส่วนเรื่องที่ตำรวจพบรถจักรยานยนต์
ต้องสงสัยทิ้งไว้ในป่าย่ารกขึ้นสูง

ก็ย้อนกลับไปจุดดังกล่าวนี้นะครับ

ที่มีบ้านร้างแล้วก็ป่าย่ารกทึบ

แต่ไม่พบวัตถุพยานหลักฐานใด

อกจากนี้มีรายงานนะครับว่ารถจักรยานยนต์
ที่ใช้ในการก่อเหตุยิงนายมานพ
พบว่ารถจดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อย

สพมาพตะพุธแต่พอส่ง
ตำรวจไปตรวจสอบปรากฏว่ารถจักรยานยนต์

พลตำรวจตรีอิทธิพรโพทองรอง

วางแผนเป็นอย่างดีมีการใช้ปืนเป็นแต่

จ้าง โดยเบื้องต้นตั้งประเด็นสอบ

ครับคือเรื่องขัดแย้งส่วนตัวสองคือ
เรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องการเมืองครับ

ผลการเลือกตั้งอบตหนองตะพาน
ยังไม่มีการสอบสวนถึงประเด็นนี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตคือนายมานพเย็นนี้
ได้ส่งมาชนะสูตรที่แผนกนิติเวศ

ก่อนจะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
เดี๋ยวรอการคลี่ปมในการก่อเหตุนี้นะคะ